ดูเหตุขโมยกระโจนกันบ้างที่จังหวัด ตรังนะฮะร้านตรงนี้เป็นร้านกาแฟ ค่ะ
คนสนิทน้องชายของคุณชวนหลีกภัยด้วยปรากฏว่านี่มีชายแปลกหน้าเนี่ยค่ะ
ดุมเข้ามาในร้านมองซ้ายทีมองขวาที
แล้วก็คว้ากระเป๋าเงินในกระเป๋าใบใหญ่ของเจ้าของร้านออกไปเลยนะฮะ
เห็นไหมฮะ เออนี่แหละครับคุณผู้ชมเขาเข้ามาได้แป๊บเดียวเอง ใช่
ไม่ถึงสิบวินาที คว้าของในร้านไปแล้ว ไปขึ้นรถ เอาไปแล้ว ค่ะ
ขี่หลบหนีไปคุณผู้ชมฮะนี่ครับดูกันอีกทีดูกันชัดเลย
ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างไรนี่จอดรถแล้วก็ลงมา
ด้วยความใจเย็นแม่ทำอย่างกับเป็นลูกค้าร้านกาแฟร้านนี้
ดูแบบชิลมากอะคุณ เข้ามานี่ ชิลมากฮะ เดินเข้ามาในร้านครับ
เดี๋ยวจะเห็นกล้องอีกมุมของในร้านนะฮะผู้ชายคนนี้ฮะน่าจะเป็นชายวัยกลางคน
เสื้อเชิดสีเทาใส่หน้ากากอนามัยมองซ้ายทีขวาที
ไม่เห็นเจ้าของร้านรู้ว่าเจ้าของร้านน่าจะอยู่ข้างหลัง
เนี่ยเปิดกระเป๋าใหญ่แล้วหยิบกระเป๋าใบเล็กเป็นกระเป๋าเงินเนี่ย
เดินออกไปจากร้านทันทีครับคุณผู้ชมฮะนี่แล้วขี่รถจักรยานยนต์
นี่ส่วนเจ้าของร้านคุณเมื่อกี้นะฮะคุณป้าพรทิพย์ธนทวีนะฮะ
คุณป้าเนี่ยเดินออกมาเอ๊ะยังไงตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าคนข้างร้านเนี่ยมาเคาะประตูเคาะประตูแล้วก็เรียก
นี่คุณป้าเดินออกไปแล้วนะคนข้างร้านเนี่ยเขาบอกป้า
เมื่อกี้มีผู้ชายแปลกหน้าเดินเข้ามารู้สึกว่าจะหยิบของอะไรจากป้าไปด้วยนะ
หยิบของอะไรในกระเป๋าไปป้าบอกอ้าวไหนขอดูวงจรปิด
สุดท้ายนี่เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ
คือคุณป้าพรทิพย์เป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ในจังหวัดตรังนะ
เป็นคนสนิทของนายระลึกหลีกภัย
น้องชายของคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาด้วย

คุณป้าบอกเปิดร้านนี้มา แปด ปีแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ถูกโจรเข้ามาหยามกันถึงในร้านแบบนี้
ตอนเกิดเหตุป้าเพิ่งกลับจากธุระข้างนอกกับลูกสาว
แล้วก็มาเปิดร้านได้แค่สามนาทีเอง
ตั้งกระเป๋าถือไว้บนชั้นวางก่อน
เดินไปห้องครัวซึ่งอยู่หลังร้าน
ส่วนลูกสาวเดินไปอีกร้านที่อยู่ใกล้กัน

จังหวะนั้นไม่มีใครอยู่ในโถงร้านตรงนี้เลยนะฮะ
ว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดีนะ
รู้ว่าแต่ละคนออกไปไหนแต่ละคนอยู่ข้างหลังร้านอะไรอย่างนี้
ก็เลยบุกเข้ามาตอนนี้แหละครับ
เขาเห็นมีคนมาจะเอิ๊กเอิ๊กอักอักอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ถือกระเป๋าออกไปเล็กๆอะ
แม่ก็ตกใจว่ามาเปิดมาดูกระเป๋าของแม่
กระเป๋าแม่หาย เนี่ย

มีมีเงินอยู่ข้างในในกระเป๋าอะ

แล้วมันมีบัตรเอกสารหลายอย่าง
บัตรเครดิตของธนาคาร เคย

ว่าสงสัยน่าจะเป็นกลุ่มไหนไหม

ถ้าเป็นลูกค้าเป็นลูกค้าไม่ใช่ค่ะ อืม
เพราะลูกค้าของแม่ที่ที่มาเป็นลูกค้าแม่แม่เปิดมาแปดปีอะ
ลูกค้าชั้นดีทั้งนั้นเลยเป็นข้าราชการหมดเลย อ่า
บอกว่าไม่น่าจะเป็นลูกค้าแหละน่าจะเป็นใครไม่รู้แหละ
มันคงจดจ้องกันอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้คุณเพื่อนข้างร้านนี่สำคัญมากนะ

ขายของอยู่ร้านใกล้กันนะครับ

ขายของอยู่ร้านใกล้กันนี่คนนี้
บอกว่าตอนนั้นเธอกำลังจะขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านนะ
เห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้ารถยนต์ของเธอ
แล้วอยู่คนร้ายก็มีท่าทีพิรุษมองเข้าไปในร้านของคุณป้าเขา
ก่อนจะวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมา
ตอนนั้นเธอเห็นเลยว่าไปฉกกระเป๋าเงินต่อหน้าต่อตาเธอเลย
เธอก็เลยพอคนร้ายไปเธอก็เลยรีบมาเคาะบอกคุณป้าเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้นะครับ
ตำรวจกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เบาะแสคนร้ายก็ต้องไล่วงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีนะครับ
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะคุณนะ
คือบางคนอาจจะบอกขโมยเล็กน้อยหรือเปล่า
แต่ถ้าทำแบบนี้ในทุกที่ทุกร้านทุกบ้านก็ต้องน่าจับกลุ่มนะ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องจับดำเนินคดี แล้วค่ะครับ